ดูประเด็นข่าวที่ยังเป็นที่สนใจของประชาชนและของสังคม
นั่นคือกรณีของน็อตอัคคณัฐ
เมื่อวานคนรอฟังเพราะเขาบอกเขาจะแถลง
ใช่ครับเมื่อวานนี้นะครับน็อตเขาก็ไปที่สนยานาวา
ไปให้ปากคำต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่มเติมนะครับ
ตอนที่ไปไปถึงประมาณเที่ยงกว่า
กว่าก็สื่อมวลชนก็ดักรอสัมภาษณ์อยู่เยอะเลยนะฮะ
แต่ว่าคุณน็อตเองนะครับเขาก็ขึ้นไปทางประตูด้านข้าง
โดยที่ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
แล้วก็ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีนะครับ
ในการที่จะเข้าให้ปากคำพนักงานสอบสวน
หลังจากนั้นออกมาด้วยน้ำตาคลอ
แล้วก็ยกมือไหว้ตลอดเวลานะครับ
ก็นี่แหละครับนายอัครนัทอริยฤทธิวิกุลนะครับ
หรือว่าน็อตอดีตพิธีกรเมื่อวานนี้นะครับ
เข้าให้ปากคำต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสนยานาวา
แล้วก็ต่อด้วยการตอบข้อสักถามต่อสื่อมวลชน
ถึงกรณีการดำเนินคดีกับนายกิติศักดิ์สิงโต
คู่กรณีที่ก่อเหตุเฉียวชนท้ายรถยนต์มินิคูเปอร์ได้รับความเสียหาย
จนทำให้นายน็อตบันดาลโทษะลงมือทำร้ายร่างกายนายกิติศักดิ์
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีผู้บันทึกคลิปเหตุการณ์นี้ได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สี่ พฤศจิกายน นะครับ ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวมาจนถึงวันนี้
เป็นวลีเด็ดที่หลายคนยังคงพูดถึงแล้วก็ยังคงเอามาแซวกันอยู่เยอะนะคะ

กราบรถตรูนะแต่เขาใช้กอไก่นะฮะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับน็อตได้เดินทาง
พร้อมยืนยันว่าไม่เคยแจ้งความเอาผิดกับนายกิติศักดิ์ในข้อหาชนแล้วหนี
ที่ผ่านมาได้เข้าให้ปากคำในคดี
แล้วก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินการ
และยืนยันว่าไม่ขอให้คู่กรณีมาชดใช้ค่าเสียหายใด
และขออโหสิกรรมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมดูแลรับผิดชอบคู่กรณีทุกอย่าง

โทษ ผมฝากไปถึง น้องบอย ฝากไปถึง ครอบครัวของน้องบอย ฝากไปถึง คน เกี่ยวข้องกับน้องบอย
สื่อมวลชนนะครับที่ ที่รบกวนหลาย ๆ ครั้ง ขอโท

ขอโทษผู้ใหญ่

คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬานะครับ
ที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงไปด้วย

เป็นเพื่อน ที่จะต้อง มามาโดนอะไรแบบนี้

ผมขอปรับปรุงตัวนะครับ
ผมขอ ปรับตัวสมัย ให้ดีขึ้น
ส่วนเรื่อง ค่า ที่จะต้องรับผิดชอบน้องบอย
ไม่ต้องห่วงนะครับผมยืนยันเหมือนเดิม
ผมจะรับผิดชอบน้องบอย ค่ารักษาพยาบาลน้องบอย
อย่างเต็มที่เต็มกำลังที่ผมจะทำได้
บอกว่าอยากจะขออโหสิกรรมกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด
และขอบคุณทุกคำติคำเตือนจากทุกคน
ตนจะนำคำแนะนำทุกอย่างไปปรับปรุงแก้ไขตัวเองนะครับ
ส่วนกรณีที่ได้โทรศัพท์ไปหานางสาวสุธิราหงทอง
ซึ่งเป็นแม่ของนายกิติศักดิ์นะครับ
็อตเขาก็บอกเขาพยายามติดต่อแต่ติดต่อไม่ได้
จึงไปเยี่ยมนายกิติศักดิ์ที่โรงพยาบาลเลิศสินด้วยตัวเอง
แต่ก็ไม่เจอตัวเพราะไม่มีใครยอมมารับ
อาจจะเป็นเพราะว่าทุกคนยังโกรธเขาอยู่ยังโกรธผมอยู่นะฮะ
ส่วนที่ผมอัดคลิปวิดีโอขณะที่มีการเจรจา
พูดคุยกับแม่ของคุณบอยสิงโตเนี่ย
เพราะว่ากลัวคู่กรณีจะผิดสัญญาก็ต้องขอโทษเรื่องนี้จริง
หากเรื่องราวทั้งหมดยุติผมจะไปปฏิบัติธรรม
อันนี้คือคำให้สัมภาษณ์ของน็อตนะฮะบอกจะไปปฏิบัติธรรม
ส่วนรายละเอียดทางคดีไม่สามารถตอบได้
ขอให้ไปสอบถามกับทางตำรวจ
ส่วนรายละเอียดทางคดีมันมีส่วนสำคัญนะ
แม้ว่าน็อตจะบอกว่าขอไม่ติดใจเอาความ
แล้วก็ขอไม่ฟ้องนายกิติศักดิ์

ตำรวจบอกว่าเป็นคดีที่ยอมความไม่ได้

เรื่องของการขับรถโดยประมาทของนายกิติศักดิ์
พนักงานสอบสวนก็จะต้องดำเนินคดีนายกิติศักดิ์

เป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหาย
แล้วก็ไม่หยุดช่วยเหลือหรือไม่แจ้งเจ้าหน้าที่
ส่วนคดีแพ่งนายอัครนัท
ยืนยันไม่ติดใจเอาความและเรียกร้องค่าเสียหาย
ทั้งนี้ได้สอบปากคำนายอัครนัทในฐานะพยาน
แล้วก็นายกิติศักดิ์ในฐานะผู้ต้องหาคดีไปเรียบร้อยแล้ว
เรื่องต้นนายกิติศักดิ์ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
พร้อมระบุว่าถูกรถแท็กซี่ชนก่อน
ที่รถจักรยานยนต์ของตนจะไปเฉียวชนกับรถของนายน็อต
ขณะนี้ตำรวจเองบอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
ส่งอายการศาลแขวงพระนครใต้
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
ตอนนี้บอกว่าการสอบปากคำนายบอยสิงโตไม่ต้องทำแล้ว
พอสอบไปครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของการเรียกตัวนายอัครนัท
ดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไป
ก็ต้องดูนะฮะว่าโรงพยาบาลเลิศสินเนี่ยนะครับ
เขาจะมีผลวินิจฉัยร่างกาย
ตรวจร่างกายเป็นเอกสารจากแพทย์ของโรงพยาบาล
ว่านายน็อตบาดเจ็บสาหัสขนาดไหนอย่างไร
ขออภัยว่าคุณบอยบาดเจ็บสาหัสขนาดไหนอย่างไร
ว่าจะเข้าข่ายการทำร้ายร่างกายถึงขั้นสาหัสหรือไม่

ถึงจะเรียกน็อตมาอีกครั้งหนึ่งมาสอบปากคำเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง
คืออันนี้ต้องแยกแยกแยะเรื่อง

เรื่องของคดีความเนี่ยทำร้ายร่างกายยอมความไม่ได้
ต่อให้คุณบอยไม่ติดใจเอาความก็ยอมความไม่ได้

ฉะนั้นเรื่องนี้ให้เป็นกระบวนการของกฎหมาย

ส่วนในเรื่องของการเรียกว่าลงโทษจากสังคม
แล้วกันนะของคุณน็อตก็ถึงขั้นก็ออกมาขอโทษขอโพยกันหลายต่อหลายครั้งแล้วเหมือนกัน
ณตอนนี้สังคมไทยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสังคมที่ให้โอกาสกันนะ
เพราะว่าเขาก็ออกมาขอโอกาสแล้วก็รู้สึกสำนึกผิด
แล้วก็หลังจากนี้จะไปปฏิบัติธรรมต่อ
หวังว่าประเด็นนี้ก็น่าจะน่าจะจบลงได้แล้วล่ะ
ทางคดีต้องดูทางคดี แล้วก็ทางสังคมด้วย ตำรวจ